สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ ต้อนรับการกลับมาของคุณวรปัตร
ได้ข่าวว่าคุณไปเมืองนอกเมืองนา โอ้โหแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ
กลับมาเนี่ยนะครับไม่ได้กลับเครื่องบินนะครับพายเรือมาครับ
ไกลน่าดู ไปอังกฤษมาไปดูทีมรักของตัวเอง
ถือว่าเป็นบุญมากและเป็นแฟนพันธ์แท้ของแมนยู
วยแตกสิ้นดีนะครับชีวิตแต่ว่าจริงมันเป็นเรื่องของแผนการเล่น
เขาก็เล่นดีก็มีทรงอยู่ยังเหลือเวลาอีกหลายนัด
และเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ใช่ไหม โอ้โห กร่อยถึงเมืองนอกนะครับ ว่าดูทีวีว่ากร่อยแล้วไปดูแบบของจริงกร่อยยิ่งกว่า
เอาล่ะกลับมาเมืองไทยก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นให้ได้พูดถึงด้วยนะ
ระหว่างนั่งเครื่องกลับมามีหลายประเด็นนะครับที่ฟุตซอลไม่ได้ดู
ก็ติดตามอยู่ย้อนหลังนะครับวอเล็กบอลที่ถ่ายท่อนไทยรัฐ
ก็ชนะแบบหวาดเสียวแต่ว่ายังได้เชียร์ต่อแต่ว่าฟุตบอลลีกครับนะครับ
ต้าลิกครับรอบรองชนะเลิศ
วานนี้โอ้โหในเกมก็สู้กันสุด มันแล้วนะครับ
เมืองทองเนี่ยเสมอไปในเกมหนึ่งต่อหนึ่ง

ก็เข้ารอบชิงไปไปเจอกับบุรีรำแต่ว่าเกมระหว่างเมืองทองกับทางด้านการท่าเรือมีปัญหาเล็กน้อย
หลังจากจบเกมการแข่งขันเพราะว่าแฟนบอลทั้งสองทีมนั้นก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกันครับ
เดี๋ยวเราดูเกมกันก่อนนะครับเหตุการณ์ในสนามนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
เมืองทองก็เป็นจ่าฝูงของฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับ กำลังจะเข้าใกล้การเป็นแชมป์นำแบงคอกอยู่
สามคะแนนเจอกับการท่าเรือนะครับทีมจากลีกวัน ท่าเรือนำก่อนนะครับ
ในชุดสีเขียวนะครับหลุดเข้าไปยิงโดยวุฒิชัยทาทรนะครับ
อดีตเด็กเก่าของเมืองทองแล้วก็ไม่ดีใจครับไหว้แฟนบอลนะครับ
อดีตต้นสกัดของเขา ขึ้นนำแบบนี้สกอร์รวมเท่ากันนะ
เป็นสองประตูต่อสองครับ จากนั้นก็มีจังหวะนะครับ
บุกขึ้นมา ของทางเมืองทองนะครับมีจุดโทษครับ
ครับ ก็ตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็น ประตูที่สามสิบสองของ
และก็จบเกมนะครับเมืองทองชนะด้วยประตูรวมสามประตูต่อสองก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
รายการนี้นะครับจะไปพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกไปเสมอกับสงขลายูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์รวมสองนัดใน
บุรีรำก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง
โอ้ก็น่าดูนะครับบุรีรำเป็นทีมที่ได้แชมป์รายการนี้มากสุด
ที่เมืองทองนั้นยังไม่เคยเข้าชิงเข้าชิงครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ในสนามก็จบไปนะครับแต่ว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากที่แฟนบอลทั้งสองทีมครับกระทบกระทั่งกัน
ชนวนเหตุก็เริ่มจากช่วงพักครึ่งเลยนะครับ พักครึ่งแรกที่แฟนทั้งสองทีมปะทะคารมกันข้ามอัฒจันทร์นะครับรวมถึงในช่วงครึ่งหลังด้วยหลังจากที่ผลการแข่งขันจบนะครับ ในช่วงสำคัญที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะครับ นี่เลยครับ
ล่ำซำประธานทีมของทางด้านทีมการท่าเรือนะครับ
ต้องมาห้ามปรามแฟนบอลของตัวเอง
ส่วนทางด้านด้านนอกของสนามนะครับ
แม้ว่าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของเจ้าถิ่น
จะวางมาตรการให้กับแฟนทีมเยือนเนี่ยออกจากสนามก่อนแฟนเจ้าถิ่นเป็นเวลา ยี่สิบ นาที
แต่ก็ไม่ไหวครับเกิดเหตุประทะกันนอกสนามนะครับ
ถือว่ารุนแรงมากพอสมควรนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เบื้องต้นนะครับ
มีผู้บาดเจ็บที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสามรายครับ
ทั้งหมดนั้นเป็นแฟนบอลของทีมการท่าเรือนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารบาดเจ็บศีรษะศีรษะแตกนะครับหนึ่งนาย
รวมถึงมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยและปฐมพยาบาลที่บริเวณที่เกิดเหตุ
นับสิบรายเลยทีเดียวขณะนี้นะครับผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยก็อาการปลอดภัยแล้วครับ
ก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันนะครับว่า
หลังจากนี้จะมีมาตรการอย่างไรนะครับโดยชนะทิพย์สงกระสินนักเตะทีมชาติไทยของเมืองทอง
ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับข้อความว่าไม่รู้จะตีกันทำไม
ฟุตบอลทำให้พวกคุณมีความสุขไม่ใช่เหรอเสียใจจริงก่อนที่จะมีผู้แสดงความคิดเห็น
แล้วก็แชร์กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ส่วนเรื่องราวของมาตรการในการลงโทษมาดูกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
คาดว่าจะมีบทลงโทษสถานหนักเลยทีเดียวกับเหตุการณ์ดังกล่าวครับ
โดยจะมอบให้กับคณะกรรมการมารยาทวินัยและข้อประท้วงเป็นผู้พิจารณานะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแล้วด้วยคุณวรปัตร
เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่แฟนบอลนั้นค่อนข้างจดจำได้ดีนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มี เรื่องของฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับในปี
เหตุการณ์วุ่นวายในกองเชียร์สองทีมแข่งขันไม่จบนะครับ
ถ้าใครจำกันได้นะครับตามภาพเหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ทำให้เกิดความวุ่นวายในเหตุการณ์วันนั้นนะครับ
เมืองทองชนะไป สองศูนย์ นะครับหลังจากที่ในช่วงก่อนเกมนั้นก็นำอยู่นะครับ ครับ
นั่นคือครั้งแรกนะครับส่วนอีกหนึ่งครั้งล่าสุดเลย
โดยเป็นทีมเมืองทองนะครับเกมนั้นเนี่ยชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง
หลังจบเกมครับได้เกิดเหตุประทะของแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับ
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บนับสิบรายเลยทีเดียวครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับบทลงโทษที่ออกมาก็นั่นก็คือ
ตัดแต้มทั้งสองทีมทีมละเก้าคะแนนเลยนะครับถือว่าเสียหายหนักมาก
และยังปรับทีมละสามแสนบาทและห้ามแฟนบอลทั้งสองทีม
เข้าชมเกมสามนัดสุดท้ายในฤดูการนั้นครับ
เราพูดคุยเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่จะมีการพูดคุย
ในช่วงบ่ายใช่ไหมครับเรื่องของการตัดสินเนี่ย
ผมเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ต้องแยกเป็นสองส่วนในการตัดสิน
เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนเลยก็คือว่าครั้งก่อนเนี่ยเหมือน
เหมือนจะเอาตำรวจมาเกี่ยวข้องเหตุการณ์ด้านนอก

ครั้งนี้ผมอยากให้เต็มที่เลยคือด้านนอกที่เขาตีกัน
เราเห็นตรงบริเวณทางขึ้นทางด่วนเนี่ย
อยากให้จัดการคือแยกไปเลยเป็นคดีเลย
และใครที่ก่อเหตุวิวาสเนี่ยก็ตัดสินไปตามกฎหมายเลย
จะติดคุกจะปรับเงินอะไรก็ให้เด็ดขาด
สมาคมไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวแต่สมาคมเนี่ยดูในส่วนของการแข่งขันข้างใน
แล้วก็รอบนอกที่อาจจะต้องมีส่วนในการดูแลของเจ้าบ้านเมืองทอง

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันถือว่ามีผลกับบทลงโทษกับทางสโมสร
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสองสโมสรนี่ก็ถือว่ากำลังได้ลุ้นอยู่ในทั้งสองหลีกของพวกเขา
ครับก็น่าติดตามตรงที่ว่าบรรยัติที่บอกว่าก่อนนี้ตัดกันเก้าแต้มเนี่ย
นั่นคือเกมลีกแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นบอลถ้วยเราจะทำยังไง

ใช่แต่ว่าอยากให้แยกสองส่วนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางพลตรวจสมยศเนี่ย
ท่านมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเพราะว่าท่านก็เป็นตำรวจเก่าแล้ว
ยังไงเนี่ยน่าจะแยกสองส่วนออกไปให้เรียบร้อยที่จะได้เด็ดขาด
เพราะว่ากฎหมายมันน่าจะต้องดีกว่านะครับกฎในการตัดสินกฎิกาของทางสมาคมอยู่แล้ว
ว่าบ่ายนี้เดี๋ยวได้ทราบกันนะครับว่าบทลงโทษของหลังจากจบศึกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ